แล้วเดี๋ยวจะพาไปต่อเนื่องกันเลย
เตรียมตัวให้พร้อม
เตรียมสายตาของคุณให้ดี

ที่สำคัญนี่เดี๋ยวจะต้องยกมือเลยยกมือเลย
เพราะว่าใครที่ไม่ได้ไปที่นี่
น้องใบตองกำลังจะพาไปที่คำชโนธ

ทีนี้แหละคุณจะได้บุญผ่านทางหน้าจอ
เพราะว่ามีการสวดมนต์ผ่านหน้าจอให้ด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าคุณผู้ชม
นมมือไปชมกันเลย
ไหลมาเทมาจงมีโชคลาภ
เศรษฐีทุกรูปทุกงานเชิญ เพียงเพียง ชูได้ยัง เอ่อยาวไปมั้งฮะ
ธุ อ้าวคุณเราต้องรีบรับพรมาเยอะ

นี่เป็นบรรยากาศพิธีบวงสวงนะคะคุณผู้ชม
เราพาคุณผู้ชมไปที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
ไปดูกันค่ะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขาแห่
เดินทางมากราบไหว้ขอพรจากปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมากันอย่างหนาแน่น
โดยเฉพาะบริเวณจุดที่ทำพิธีบวงสวงกันแบบนี้นะคะ
หลายคนพร้อมใจกันวันนั้นนุ่งขาวห่มขาวกันไปเต็มไปหมดเลย
นำเครื่องเส้นไหว้เครื่องสักการะต่าง

เชื่อกันว่าการเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้
จะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะ
หลังจากไหว้ขอพรสาธุกันไปเรียบร้อยแล้ว

สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ
จะต้องเดินเข้าไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
และหาเลขเด็ดกันที่บริเวณต้นมะเดือยักษ์ต้นนี้
ต้นมะเดือยักษ์ต้นนี้อายุเป็นร้อยปีนะคุณนะ
จะเห็นอะไรหรือเปล่ายังไงไม่แน่ใจ
แต่มีชาวบ้านแถวนั้นแอบกระซิบเรามา
เขาบอกว่าเขาเห็นนะคุณเขาเห็นจริง

โอ้ชาวบ้านเขาบอกนักข่าวมา
ดิฉันก็เลยไปถามนักข่าวมาว่า

นักข่าวบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขาบอกนักข่าวมาว่า

แล้วดิฉันก็เลยอยากรู้ว่าทำไมไม่บอกดิฉัน
ดิฉันก็เลยถามให้นักข่าวไปถามชาวบ้านว่า

เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าก็ให้นักข่าวมาบอกดิฉันอีกว่า

ผมว่าวันนี้เราคงไม่รู้เรื่องแล้วล่ะจริง
เอาเป็นว่ารวบรัดตัดตอนมาเลยด้วยกัน

คือดิฉันไม่ได้ให้ไปถามอะไรเลยนะ
ถามว่านักข่าวถามว่าชาวบ้านเห็นเห็นอะไรเนี่ยมาดูเนี่ยเห็นอะไร

ใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดมาเราก็มาเล่าต่อเท่านั้นเอง
ถูกไม่ได้มาไม่ได้ให้งมงาย
ไม่ได้มาบ้งมาใบ้เลขอะไรทั้งนั้น
แค่ไปคุยกับชาวบ้านมาว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน
เรียบร้อยคุณสิ่งที่พลาดไม่ได้หลังจากนั้นเลย
ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

ชาวบ้านเขาพากันมารูปไลค์ร่างกาย
ตามความเชื่อเป็นสิริมงคลกันไป
เขาเชื่อกันว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถรักษาโรคได้นะ
และบางคนก็ตักกลับไปที่บ้านด้วยนะคะ

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
เพราะว่าเรื่องราวต่างที่นำเสนอนี้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล

แต่ชาวบ้านบางคนไม่เห็น
ก็อย่าไปถามเดี๋ยวเลขมันแก่น
ช่วยอธิบายความอีกทีบางทีเราพูดมาเยอะเลขมันแก่น
คุณผู้ชมจะแก่นตามอยู่แล้วนะ
เลขมันแก่นในความหมายของน้องใบตองคืออะไร

เป็นเคลื่อน เลขมัน เคลื่อนกัน เอาเข้าไป เอาเอาเข้าไป

เวลาคนอื่นเขาพูดเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรเรารู้อะไรมาอย่าบอก

ใช้วิธีการส่งไลน์บ้างใช้วิธีการเป็นข้อความบ้าง
ว่าเขียนให้ดูไปซะเลยไม่ต้องพูดเดี๋ยวมันเคลื่อนอะไรแบบนี้

เราไม่ได้มาใบ้อะไรแบบนั้นเลย
เราไม่ได้มาพูดนะเราแค่เล่าให้ฟังเราอยากเล่าไง
แล้วแบบคุยกับชาวบ้านเราอยากเล่า
พอพอใช้วิจารณญาณในการรับชมคุณผู้ชม
ถ้าดูข่าวแบบนี้ดูไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
แต่ต้องใช้วิจารณญาณนะครับใช้สติให้มาก
เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลจริงนะ
บางคนก็ไปเพื่อเสริมสิริมงคลกับชีวิต
ก็ขอให้มั่งมีสีสุขกันไป